หมอลำนะฮะที่จริงเห็นเขาประกาศว่าจะมีการแสดงยันเช้า
แต่ทีนี้ฮะมีการสั่งให้หยุดการแสดงกลางคัน

คนดูโกรธใครรู้ไหมไม่ได้โกรธหมอลำเลยนะ

ตำรวจแล้วไปแก้แค้นตำรวจด้วยการถีบมอเตอร์ไซค์ของตำรวจ

ท้ายที่สุดตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้ว
แต่ดูจังหวะที่นี่มีการไปปล่อยลมยาง
มีการไปถีบรถจักรยานยนต์ของตำรวจหน่อยนะฮะ
นี่ฮะผิดครั้งนี้ศิลปินไม่เกี่ยวค่ะเขาเขียนไว้
ผิดที่ตำรวจนี่แล้วท้ายที่สุดต้องมาลงที่ไหนฮะ
มอเตอร์ไซค์ตำรวจสิฮะที่จอดอยู่ข้างรถกระบะของตำรวจนะฮะ
อันนี้เกิดขึ้นในงานคอนเสิร์ตยักษ์เฟสติวัล
บริเวณตรงข้ามโรงไฟฟ้าบางประกงที่จังหวัดฉะเชิงเซา
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดตอนตีสามของวันที่ห้ามีนาคมนะฮะ
เพราะว่าแฟนหมอลำไม่พอใจฮะ
คว่างเก้าอี้พังรั้วงานทุบรถส่งเสียงโหร้อง

เรียกร้องให้ผู้จัดงานคืนเงินค่าบัตรคอนเสิร์ตให้
เท่าไหร่นะคุณสองร้อยเก้าสิบเก้ามาดูแล้วไม่คุ้ม

เขาบอกว่าซอดแจ้งนะจัดตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า

แจ้งนะทุกคนก็หวังจะซ่อแจ้งนะฮะเดี๋ยวจะสว่างคาตาแบบนี้นะฮะ

เข้ามาสั่งให้หยุดการแสดงด้วยเหตุผลว่าเกินเวลา
แล้วก็มีคนร้องเรียนเรื่องของเสียงดังรบกวน
ตำรวจมาสั่งให้หยุดตอนตีสามกว่า
นี่ไหนวัดซอดแจ้งยังไม่สอดแจ้งเลยนะฮะ

โดยทางตำรวจสพบังปะกงได้แจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่ทำลายรถตำรวจไว้ด้วย

ตำรวจสพบังปะกงจับกลุ่มตัวนายเดียอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปนะฮะ
คนนี้คนนี้นะฮะที่แต่งกายเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
จับได้ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีคุณ
โดยยอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงก็ไม่พอใจค่ะ

โปรโมทว่าซ่อแจ้งแต่ถึงเช้าไงคะ
เข้าไปดูตอนไหนรู้ไหมคะตีหนึ่งค่ะ

ดูได้สองชั่วโมงเองตอนนั้นก็เลยแบบโมโหฮะ
ไม่เหมือนกับตอนที่บอกไว้ตอนซื้อบัตรเลยว่าจะเล่นถึงเช้า
โมโหบวกกับอารมณ์ชั่ววูบ

ก็เลยจัดการรถตำรวจเลยนะครับ

อันนี้ปล่อยลมยางกระทืบเลยนะฮะ
เบื้องต้นถูกตั้งข้อหาทำลายทรัพย์สินนะฮะ

ทีนี้ภูมิกับการสพบางประกงก็อธิบายคุณ
ในวันเกิดเหตุงานหมอลำเล่นเกินเวลาตามที่แจ้งไว้
และตำรวจได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องเสียงดัง
ก็เลยต้องไปสั่งให้หยุดเล่นซึ่งอยู่ในกรอบของกฎหมายนะครับ

จนเกิดความไม่พอใจของผู้ที่มาเที่ยวงาน
ตำรวจเข้าใจนะเข้าใจหัวอกเหมือนกัน
แต่ทีนี้ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องระงับการแสดงไว้ก่อนนะฮะ
ฝากไปยังผู้ที่จัดการแสดงและผู้เข้าชมงานด้วยนะฮะ
หากเจ้าหน้าที่ให้ยุติการแสดงเนื่องจากเลยเวลาที่ขออนุญาตไว้
ก็ขอให้เข้าใจและขอให้ผู้จัดและผู้ร่วมงานปฏิบัติ
กฎระเบียบด้วยอันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะ

ถึงมีการโปรโมทว่าจะจัดการแสดงจนถึงเช้านะครับ
แต่ว่าทางคนอนุญาตฝั่งอำเภอเขาก็บอกว่า
จริงก็บอกไปแล้วว่าจัดได้ถึงแค่เที่ยงคืน

แต่ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะทำโปรโมทไปก่อน
เพราะเขามีป้ายเป็นแบบไวนิวใหญ่เลยคุณ
แล้วระบุเวลาเลยว่าจะถึงหกโมงเช้า
เราไม่ได้สื่อสารใหม่กับคนที่มาซื้อบัตรซื้อตัว
นี่ไงน่าจะเอาไอ้จุดนี้มาเป็นจุดขายด้วย
พอคนเข้าใจผิดแล้วพอมันเลิกเร็วก็เลยหงุดหงิด